แนวคิดยกระดับคุณภาพการใช้ชีวิตของคนไทยให้ดีขึ้น

เพื่อบ้านอัจฉริยะรูปแบบใหม่
ครั้งแรกของโซลูชั่นแบรนด์ไทยที่เชื่อมต่อได้ทุกอุปกรณ์
ชูสามจุดเด่นใช้งานง่าย
ปกป้องความปลอดภัยของข้อมูลผู้ใช้ Service

พร้อมทั้งส่งแพ็คเกจรองรับความต้องการผู้อยู่อาศัย สี่ รูปแบบ
เซฟดีอยู่ดีใยดีและฟิลดี
จับมือผู้พัฒนาบ้านและคอนโด

ตั้งเป้าติดตั้ง หนึ่งแสนหลังในปี สองพัน
พร้อมทั้งขยายสู่ตลาดโลกภายใน สี่ ปี